สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิง
ข่าวแรกวันนี้ค่ะมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักร้องนักแสดงหนุ่มกันนภัทรนะคะ
หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุจนเอ็นข้อเท้าฉีก
ตอนนี้ก็ต้องมีการใส่เฝือกออกงานอยู่ตลอดเลยนะคะ

เป็นกังวลเรื่องของงานที่มีมาอย่างต่อเนื่อง
นอกจากนั้นนะคะตอนนี้ก็ยังคงปฏิบัติ
ตามคำแนะนำของแพทย์อย่างใกล้ชิดอีกด้วยค่ะ
อยู่ในอาการบาดเจ็บจากอุบัติเหตุนะคะ
หลังเล่นฟุตบอลจนเอ็นข้อเท้าฉีก
ทำให้ช่วงนี้นักร้องหนุ่มเสียงนุ่มกันนพัฒน์
ต้องสวมเฝือกที่ขาไปไหนมาไหนอยู่ตลอดเวลา

ไปพบแพทย์มาล่าสุดอาการดีขึ้นแล้ว
แต่ยังคงต้องสวมเฝือกต่อไปอีกสักระยะค่ะ

และเตรียมทำกายภาพต่อไปนะคะ
ซึ่งคาดว่าต้องใช้เวลากว่าสองเดือน
ถึงจะกลับมาเป็นปกติค่ะ

ตัวก็ยอมรับว่ามีกังวลบ้างเล็กน้อย

ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของคุณหมอให้ดีที่สุดค่ะ
ด้านกำลังใจจากสาวธิสานะคะ

ฝ่ายหญิงมีส่งข้อความมาให้กำลังใจเรื่อย

เนื่องจากเธอเนี่ยติดถ่ายละครค่ะ

แต่ว่าก็อยากให้ใส่เฝือกอีกสองอาทิตย์
แบบว่าเต็มให้เอ็นมันให้เอ็นมันมาเยอะก่อน

ก็มีกังวลครับเพราะว่าอย่างเรามีงาน
ออกอีเวนต์ต่างก็ต้องแบบก็ต้องถอดเฝือกออก

ก่อนใส่รองเท้าเข้าไปอย่างเงี้ยก็จะมีเจ็บๆเหมือนกัน

ก็พยายามประมาณเดือนครึ่งถึงสองเดือนหาย

ก็บอกว่าอย่าดื้อเยอะอะไรอย่างนี้
ก็ ใส่เฝือกบ่อยๆจะได้หายไวๆเชื่อหมออะไรอย่างเงี้ย